ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่เพราะว่ากรมราชธรรมได้จัดประหารชีวิตนักโทษ
ในคดีฆ่าชิงทรัพย์นักเรียนชั้นมห้าอย่างสุดโหดนะครับ
แล้วก็เป็นคดีดังที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จากการที่นักโทษรายนี้ผู้ต้องหาบรายนี้
ฆ่าชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือของน้องมิกซ์เด็กวัย สิบเก้า ปี นักเรียนชั้นม ห้า
ถูกแทงยี่สิบสี่แผลนะครับ
แล้วก็การประหารชีวิตนักโทษด้วยการฉีดยาพิษให้ตาย
ถือว่าเป็นคนแรกในรอบ เก้า ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้า
เวลาเย็นในสวนสาธารณะสมเด็จพระศรีนครินเก้าสิบห้า

นายดานุเดชสุขมากอายุ สิบเจ็ด ปีนักเรียนชั้นม ห้า หรือว่าน้องมิกซ์
โรงเรียนมัธยมวัดควรวิเศษมูลิธิโรงเรียนเอกชนชื่อดังของจังหวัดตรัง
ถูกชายวัยรุ่นสองคนใช้มีดปลายแหลมไล่แทงมาจากหน้าโรงเรียนบุรณรำลึก
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร
วิ่งหนีตายเข้าไปภายในสวนสาธารณะนะครับ
ระหว่างนั้นแฟนสาวของนายดานุเดชหรือว่าน้องมิกซ์พยายามเข้าช่วยเหลือ
แต่ชายวัยรุ่นคนหนึ่งกำลังอยู่ในอาการมึนเมาไม่ฟังเสียง
หน่ำแทงจนน้องมิกซ์ล้มลงจมกองเลือด
หลังจากนั้นคนร้ายได้ล้วงเอากระเป๋าสตางค์ซึ่งมีเงินสดประมาณ สองพัน บาท
และโทรศัพท์มือถือหลบหนีไปนะครับ
แทงไปยี่สิบสี่แผลนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำพยานแวดล้อม
จนทราบว่าคนร้ายที่ลงมือแทงน้องมิกซ์เนี่ยก็คือนายธีรศักดิ์นะครับหลงก็คือ นายธีรศักดิ์นะครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหมู่เจ็ดตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ซึ่งมีประวัติอาธิกรรมโชคโชน
ตำรวจพยายามรวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดตรัง
แล้วเข้าจับกลุ่มนายธีรศักดิ์ได้ที่หน้าวิทยาลัยเทคนิคตรัง
พร้อมมีดปลายแหลมที่ใช้แทงนายดนุเดช ยี่สิบสี่ แผลนะครับ
แล้วก็จากประวัติอาทยากรรมนั้นนายธีรศักดิ์ถูกจับมาแล้วหลายครั้ง
ข้อหายาเสพติดครอบครองกัญชาและอาวุธปืน
ก่อคดีแทงเด็กมห้าเสียชีวิต
แล้วก็ยังได้ก่อเหตุร่วมกันฆ่าผู้อื่นอีกนะครับ
นี่คือประวัติของนายธีรศักดิ์หลงจิอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งต้องโทษในคดีฆ่าผู้อื่นอย่างทารุณโหดร้ายเพื่อชิงทรัพย์
เหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิต
และกรมราชธรรมกำลังจะดำเนินการประหารชีวิต
ด้วยการฉีดยาพิษให้เสียชีวิตคนแรกในรอบ เก้า ปีนะครับ
ข้อมูลจากกรมราชธรรมตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หรือว่า แปดสิบสาม ปีที่ผ่านมา
ปัจจุบันนั้นมีการประหารชีวิตไปแล้ว สามร้อยยี่สิบห้า ราย
โดยแยกเป็นการยิงเป้า สามร้อยสิบเก้า ราย
และรายสุดท้ายที่ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า
คือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ จากนั้นมีการแก้กฎ
หมายให้ใช้วิธีประหารชีวิตโดยฉีดสารพิษเข้ากระแสเลือดตั้งแต่ สิบห้า ปีที่ผ่านมา
และมีนักโทษถูกประหารด้วยการฉีดสารพิษไปแล้วหกราย
ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดังนั้นครับ
นักโทษที่จะถูกประหารด้วยการฉีดยาพิษรายล่าสุดคือ
นายธีรศักดิ์หลงจินี่นะครับ
จึงถือว่าเป็นรายที่เจ็ด และก็เป็นรายแรก
หลังจากไม่มีการประหารนักโทษมาแล้วถึง เก้า ปีนะครับ
อย่างไรก็ตามเคยมีการบรณรงค์ยกเลิกโทษประหารชีวิตในประเทศไทย
และไทยเคยลงนามในปฏิญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนไว้

ยังไม่มีการประหารชีวิตเกิดขึ้นในประเทศ
ให้ถือว่าโทษประหารถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ
แต่ดังนั้นเมื่อมีการประหารชีวิตเกิดขึ้นอีกครั้ง

จึงต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง

หากจะมีการยกเลิกประหารตามปฏิญญาสากล
ต้องนับนับตั้งแต่วันที่จะประหารชีวิต
นายธีรศักดิ์หลงจิต่อไปเนี่ยนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นประกาศจากของกรมราชธรรมออกมาเลยนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนจับตามอง
เรื่องของโทษประหารชีวิตในบ้านเรานะครับ
ถึงแม้ว่าหลายประเทศจะมีการยกเลิกไปแล้ว
แต่ก็จะมีทั้งที่สหรัฐทั้งที่จีนที่ก็ยังมีโทษประหารนี้อยู่นะคะ